ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชิสาอินทพลัมค่ะเป็นสวนอินทผลัมนะคุณผู้ชมค่ะ
มีมากมายเลยค่ะสามารถเลือกได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันเช้านี้นะคะ
วันนี้น่าจะเป็นวันเริ่มต้นทำงานของใครหลายคนนะคะแล้วก็เตรียมพร้อมรับมือกับเรื่องของฝนด้วย
เพราะวันนี้ค่ะยังคงมีฝนตกในแถบภาคใต้และภาคตะวันออกนะคะ
ตรวจสอบข้อมูลกันจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมนะคะวันนี้ค่ะ
มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะซึ่งก็คือลมประจำฤดูอยู่บริเวณนี้
บริเวณอ่าวไทยเนี่ยมีกำลังอ่อนลงนะคะแต่ขณะเดียวกันค่ะ
คุณผู้ชมมีปัจจัยใหม่เพิ่มขึ้นมาก็คือลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะ
อยู่บริเวณอ่าวไทยนั่นเองค่ะมีกำลังแรงมากขึ้น
ส่งผลให้บริเวณภาคใต้ก็คือตามแนวเส้นความกดอากาศเท่าเส้นนี้นะคะ
มีฝนตกแล้วก็ฝนตกหนักบางพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะเราลองดูทิศทางลมกันเพิ่มเติม
เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนี่นะคะกระแสลมตะวันตกเฉียงใต้ตรงนี้เป็นกำลังอ่อนอ่อน
เบาไหลมาเอื่อยแต่ขณะที่มีลมนะคะเส้นทางนี้ค่ะ
ภาคอีสานด้วยทำให้บริเวณดังกล่าวนี้นะคะมีฝนตกต่อเนื่อง
เวลาใดพื้นที่ไหนบ้างคุณผู้ชมดูจากโมเดลจำลองอากาศนี้
สีฟ้าฟ้าเนี่ยประมาณครึ้มไม่ถือว่าตกหนักมากนะคะ
แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ก็ตามเปลี่ยนสีเป็นออกเหลืองเหลืองเขียวแล้ว
นี่ค่ะแถบภาคใต้ฝั่งสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชลงไปนี่นะคะ
แปลว่าเริ่มมีฝนและฝนกลางกลางนะคะขณะที่ฝั่งอันดามันวันนี้ค่ะ
คลื่นก็จะประมาณแค่ครึ่งเมตรจนถึงหนึ่งเมตรเท่านั้นนะคะชาวเรือก็เดินเรือได้ค่ะ
ส่วนการคาดการณ์โดยรวมของทั้งประเทศแล้ววันนี้ภาคเหนือ
อีสานฝนตกประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะเป็นลักษณะฝนตกเบาเบาตกกระจาย
ตกเป็นละอองละอองดับความร้อนได้เล็กน้อย
ขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีฝนตกเฉลี่ยประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
เตือนภาคตะวันออกแถบชนบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะคะ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะแถบภาคใต้ตอนล่างลงไปนะคะ
ส่วนฝั่งอันดามันก็ตกร้อยละหกสิบของพื้นที่ตั้งแต่ระนองไปจนถึงภาคใต้ตอนล่างนราธิวาสนู่นเลยค่ะ
สำหรับกรุงเทพมหานครวันนี้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ครอบคลุมพื้นที่กรุงเทพมหานครมากกว่าเมื่อวานส่วนอุณหภูมิสบายสบาย ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส
ข้อสังเกตหนึ่งนะคะคือถ้าหากว่าตอนเช้าเนี่ยร้อน
มีโอกาสที่จะบ่ายค่ำเย็นเนี่ยจะมีฝนตกลงมาได้ยังไงก็เตรียมรับมือกันด้วยนะคะ
ส่วนใครก็ตามค่ะที่อยากจะไปจับจ่ายซื้อผักผลไม้ในพื้นที่การเกษตรต่างๆอินทผลัมก็ถือว่าตอนนี้เป็นพืชเศรษฐกิจหนึ่งที่สามารถปลูกได้ในแถบภาคอีสานหลายพื้นที่
ไม่ต้องไปไกลถึงตะวันออกกลางแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่านักท่องเที่ยวจะเข้ามาชมสวนดิฉันแล้ว
ขอตัวไปก่อนนะคะแล้วพบกันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ